เรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ลุ้นเหมือนกัน
เรื่องที่ลุ้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน

เพราะว่ามีสาวแก่คนนึงจะคลอดลูกค่ะ
คลอดลูกกลางถนนงานนี้ก็ต้องช่วยกันล่ะจ้า
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งทำการช่วยเหลือนางสาวยอดกมลชุมประเสริฐ
อายุยี่สิบสี่ปีนะคะเธออยู่ในรถกระบะโตโยต้าคันนี้นะคะ
ซึ่งจอดอยู่ที่บริเวณหมู่หนึ่งตำบลท่าตลาดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

น้องคนนี้เขาเกิดอาการปวดท้องจากคลอดอะคุณ

ขณะที่สามีก็คือคุณปัญญาสิงสุข
เขาก็ขับรถนะกำลังจะพาแฟนเขาไปโรงพยาบาลสามพราน

แต่กว่าจะถึงมือหมอ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยพรานพิทักษ์นะคะ
เข้ามาทำให้การช่วยเหลือก็คือมาทำคลอดให้เลย
คลอดกันกลางถนนแบบนี้แหละ
ท่ามกลางความลุ้นระทึกของคนที่พบเห็นเหตุการณ์
แล้วต้องบอกว่าใช้เวลาไม่นาน
สามารถช่วยเหลือออกมาได้ทั้งคุณแม่
แล้วก็ทารกน้อยปลอดภัยทั้งคู่นะคะ
ทารกที่คลอดออกมาเป็นทารกเพศหญิง
มีน้ำหนัก สองพันสามร้อย กรัม
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีเห็นไหม

แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลดูแลต่อไป
เขามีรถพยาบาลมารออยู่แล้วเห็นไหมนะคะ
ก็ยินดีกับคุณแม่มือใหม่ด้วยนะ
ต้องชื่นชมพี่เจ้าหน้าที่
แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ได้ทันท่วงทีด้วยนะคะ
แต่ยังไงเหตุการณ์ยังไม่ได้จบแค่นี้
เนื่องจากเหตุการณ์คลอดทารกในรถครั้งนี้สร้างความตื่นเต้น
แล้วก็ลุ้นลุ้นระทึกให้กับคนที่พบเห็นอยู่ข้างทางสังเกตการณ์
โดยเฉพาะคนที่มีความเชื่อค่ะ
ก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของการคลอดลูกบนรถคันไหน

ไม่ได้ไปมุงนะคะไปดูยืนอยู่ด้านหลังกับด้านหน้ารถ

กำลังใจว่ารถคันนี้ทะเบียนอะไรนะ เรื่องความเชื่อก็ว่ากันไปนะ